โปรโมเตอร์แห่งค่ายมวยเพชรยินดีก็คุกเข่าขอพราฟ้านะครับ
ดาราสาวแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเสี่ยโบ๊ทเองก็โพสต์ภาพ
ลงโซเชียลมีเดียส่วนตัวนะครับมีการคุกเข่าขอแต่งงาน
แหวนนะครับก็พร้อมแคปชั่นเลยนะครับ
ว่าในที่สุดก็ถึงเวลาสละโสดสักทีกำลังจะแต่งงานแล้วนะครับ
ก็แสดงขอแสดงความยินดีกับทางเสี่ยโบ๊ทด้วยนะครับ ส่วนทางสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์นะครับ
จับมือกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยแล้วก็สร้างสรรค์นะครับ
เปิดตัวโครงการอบรมทักษะรู้เท่าทันสื่อกีฬา

แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงสังคมอย่างสร้างสรรค์นะครับ
โดยครั้งที่หนึ่งจะเริ่มต้นที่ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันตกนะครับ
วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายนนี้ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ
ปิดท้ายที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
เปิดศูนย์บ่มเพาะนักกีฬาฟุตบอลเยาวชนชั้นเลิศ
ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องที่ดำเนินเข้าสู่ปีที่ห้านะครับ
จะคัดเลือกนักฟุตบอลรุ่นอายุ สิบสาม ปีจากทั่วประเทศ

เพื่อพัฒนาทักษะให้ต่อยอดสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพ

โครงการดังกล่าวจะแบ่งเป็นสองช่วงด้วยกันนะครับ
ช่วงที่หนึ่งวันที่เก้าถึงยี่สิบสามกันยายนนี้นะครับ

วันที่ สามถึงสิบเจ็ด ตุลาคมที่กรุงเทพมหานครนะครับ
มีนักกีฬาเข้าร่วมถึงหกสิบคนด้วยกันครับ